บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสองครับคุณผู้ชมที่ จับมือกับไทยรัฐกรุ๊ปตอนนี้ครับ
ได้ผู้โชคดีครับโดยประกาศผู้โชคดีในรายการตลอดข่าวไป
เมื่อ ยี่สิบแปด เมษายนตอนเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที
มาดูกันหน่อยคุณผู้ชมว่าผู้โชคดีอยู่ที่ไหนกันบ้าง
ทั่วประเทศเลยนะชนบุรีก็มี
กรุงเทพก็มีนครราชศรีมาก็มี
อุบลราชธานีขอนแก่นก็มาเหมือนกัน
แล้ววันนี้วันนี้คุณผู้ชมไปรอติดตามเลย
รอติดตามการประกาศผู้โชคดีในรายการตลอดข่าว
เก้านาฬิกาสามสิบนาทีกันต่อเลย
ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีคนถัดไปครับ
แล้วเราจะยังคงเดินหน้าแจกกันอย่างต่อเนื่อง
ที่สำคัญ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ ล้านแรก

เดี๋ยวให้ดูจำนวนฝาหน่อยคุณผู้ชม
ฝาที่พี่น้องชาวไทยส่งเข้ามา

นี่เราให้ดูก่อนว่ามีพื้นที่ไหนกันบ้าง

คาราบาลแดงและคันโซคูณสองในภาคกลาง
ยังมีความนิยมอย่างมากเลยครับ

ภาคใต้ตัวเลขก็ขยับเพิ่มขึ้นมากจากสัปดาห์แรก

ภาคเหนือก็ไม่ยอมแพ้ภาคใต้ครับ
ส่งกันมาเยอะเลยครับเพราะทุกฝาที่ส่งมา

เพราะฉะนั้นเราย้ำของรางวัลกันชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แจกทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาททุกเดือน
นี่และด้านข้างของเรานี่นะคะ
เป็นของรางวัลที่จะแจกให้กับผู้โชคดี
แล้วก็อาจจะพลิกชีวิตของคุณได้เลยนะคะ
แล้วตกแต่งอย่างที่เห็นเลยค่ะสไตล์คาราบาลแดงแบบนี้ด้วยนะคะ
รวมมูลค่าของรางวัลแล้วเนี่ยมากกว่า แปด ล้านบาทนะคะคุณผู้ชม

ใครที่ดื่มคาราบาลแดงใครที่ดื่มคันโซคูณ๒
ดื่มหมดขวดเรียบร้อยแล้วฝาเก็บเอาไว้นะคะ
อย่าทิ้งแล้วก็ไปหยิบเศษกระดาษมาค่ะ
ถ้าเกิดใครที่ดื่มคาราบาลแดงเนี่ยก็
เขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือนะ
หลังจากนั้นพับกระดาษเล็กเลยแล้วเอาใส่ในฝาคาราบาลแดง
ส่วนฝาคันโซคูณสองอย่าลืมค่ะเอากระดาษมาเขียนคำว่าตับ
ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเหมือนกัน
แล้วก็พับใส่ในฝาคันโซคูณสองบีบให้แน่นค่ะ

หลังจากนั้นก็ส่งมาที่ตู้ปนสองบางประกงฉะเชิงเซา
สองสี่หนึ่งสามศูนย์ หรือจะส่งไปที่กล่องชิงโชค
ร้าน ซี เจ มอ ร้านถูกดีมีมาตรฐาน
แล้วก็ร้านค้าที่ร่วมรายการก็ได้เหมือนกันนะคะ
อย่าช้าเลยนะครับเพราะเราแจกกันทุกวันครับ
ติดตามประกาศผลผู้โชคดีได้ทุกวันเช่นกันในรายการตลอดข่าว เก้านาฬิกาสามสิบนาที
ส่งกันมาได้ครับจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพัน
คุณผู้ชมครับเครื่องดื่มคาราบาลนะครับในราคาสิบบาทเท่าเดิมครับ
แล้วก็เครื่องดื่มใหม่คันโซคูณสองเพื่อนรักนักดื่มนวัตกรรมจากญี่ปุ่นนะครับ
มีส่วนผสมจากตับกูโคโลโนแลคโทนนะครับ
แล้วก็สารสกัดขมิ้นชันอร่อยสดชื่นหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้านะครับ
ใกล้บ้านทั่วประเทศบอกเลยว่าคาราบาลแดงเขาแจกจริงครับ
มาร่วมรุ้นเป็นผู้โชคดีย้ำชัดฟังกันดีนะนะครับ
พฤษภาคมนี้เราจะแจกล้านแรกกันแล้วนะครับ
ตอนนี้เนี่ยมีโอกาสส่งฝากันมาส่งมาเยอะเลยส่งมาอีกส่งมาอีกครับ
รอลุ้นนะคะอาจจะ เปลี่ยนชีวิตคุณเลยก็ได้ค่ะ ครับ